เรื่องราวของความเชื่อกันต่อดีกว่า

เรื่องราวความเชื่ออะไรมาอีกเนี่ยคุณผู้ชมเขาอยากรู้
จะพาไปที่จังหวัดชุมพรไปดูเนี่ยนะครับ

เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน

พึ่งพาก็ได้ไม่นาน

ต้นยางยูงยักษ์ขนาดสามคนโอบยาวสิบเจ็ดเมตร

มาเพราะคลื่นซัดสาดลอยเกยหาดอยู่ที่หน้าร้านอาหารทะเลทอง
เป็นของนายเชิดศักดิ์ชำนาญอายุห้าสิบแปดปี
อยู่บ้านเล็กที่ หกสิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว
จังหวัดชุมพรบอกละเอียดยิบไปถูกแน่นอน

เอาบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านแล้วก็ลูกค้ามาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ให้โชคให้ลาบกัน

กับต้นยางยุงยักษ์เนี่ยนะครับเคยให้มาแล้วจนมีคนเนี่ยถูกรางวัล

เขาว่ากันอย่างนั้นนะก็ต้องฟังหูไว้หูอย่างที่บอก
อย่าไปเชื่องมงายกันมากเกินไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีข่าวแบบนี้แพร่สะพัดออกไปนะครับ
ก็มีผู้คนนำทูบเทียนผ้าสีเครื่องเส้นไหว้มาถวาย
แก้บนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว

ระดับนักศึกษาก็ยังไปแห่กราบไหว้แล้วก็ไปซื้อเลขเด็ดมา

ครับไปแห่ไหว้ ก็ความเชื่อไม่เข้าใครออกใครใครก็ได้
ก็ว่ากันไปนะครับหลังจากนั้นนะครับนักศึกษาคนนี้เนี่ย
ที่ได้รางวัลเขาก็นำผ้าสีมาพันถวายเอาไว้แล้วก็ที่ผ่านมานะครับ
คุณนักศึกษาคนนี้เขาบอกว่าตนเองไม่เคยจะเชื่ออะไรพวกนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอลองไปดูแล้วก็โอ้มันก็ได้ดั่งใจปรารถนา
ก็ว่ากันไปส่วนเจ้าของนะครับคุณเชิดศักดิ์เนี่ย
ก็บอกว่าตนเองนั้นก็ไม่เคยห่วงห้ามนะ
ถ้าใครจะมาไหว้หรือว่ามาแก้บนใดเพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ของความเชื่อ

เดี๋ยวไปดูกันที่จังหวัดกระบี่กันบ้าง

คุณชนะคุณไม่ได้มาคนเดียวดิฉันก็เอามาเหมือนกัน

อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับหนึ่งหมู่เก้าค่ะ
บอกแค่นี้แหละอยู่ในจังหวัดกระบี่

ดิฉันรู้มาขอเลขเด็ดด้วยนี่แหละ
ประมาณหกเมตรคุณ

ความยาวเนี่ยนะคะยาวมากถึงหกเมตรเลยนะคะ
นางบุญทิพย์ศรีเมืองเจ้าของบ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
เล่าให้เราฟังว่าหลังจากที่หลานชายของเขาเนี่ยฝันเห็นหญิงสาว

เข้าฝันที่หน้าบ้านเลยบอกว่าที่หน้าบ้านเนี่ยมีต้นตะเคียนอยู่นะ
หลังจากนั้นก็ไปลองขุดดูแล้วพบว่าเจอต้นตะเคียนจริง
โอ้โหนี่ไงเป็นที่มาของคำว่าฝันที่เป็นจริง
แล้วก็เลยขอให้ชาวบ้านช่วยกันมุงหลังคาต่อเติมแล้วก็นำต้นตะเคียนยกขึ้นมาไว้นะคะ
จากนั้นก็มีชาวบ้านแห่มากราบไหว้กันมากมายแบบที่เห็น
จนมีคนถูกรางวัลไปตามกัน
และในช่วงที่ผ่านมามีผู้ที่มีความรู้ด้านศัยศาสตร์มาเข้าทรง
บอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีเจ้าแม่ตะเคียนทองอายุพันปีสิงสถิตอยู่
ก็ทำให้ยิ่งมีผู้คนเนี่ยเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
สังเกตว่าต้นตะเคียนนี่เป็นสีขาวโพลนนะในตลอดระยะทางยาวหกเมตรของลำต้น

ไม่ใช่แป้งล้วนไม่รู้ว่าจะลงกระทะทอดแล้วหรือเปล่า

ไม่ใช่ชุบแป้งทอดแบบนั้นนะใบตอง
เขาถูเอาไว้จะได้เวลาไปถูไปถูเนี่ยมันจะได้แบบลื่นหน่อย
ลักษณะเหมือนจะเอาไปชุบแป้งทอดคือมัน ขาวโพลนเลยอะ
เออก็ไม่รู้นะว่าเห็นเป็นเลขอะไรแต่มันก็เป็นความเชื่อนะ

เขาบอกให้ยกข่าวที่สิบ

ไม่นึกว่าเขาบอกว่าหนึ่งศูนย์อะไรอย่างนี้
ไม่เกี่ยวเขาบอกเราให้ยกข่าวที่สิบ
ไม่ได้ไปบอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเลข

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม อาซิมดูแลอาหมวยดิ
วันนี้หมอเขาคึกคักเขาอาจจะได้อังเปล่า
อาโซ่ก็จะรออังเปล่าเหมือนกัน กินอะไรมาเนี่ย